ถามตรงๆ ร่วมกับ Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน
สนับสนุนโดย Only Camry ยากที่ใครจะตามทัน

นี้นึกว่ากระแสจะจางๆไปนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ สองสาม วันข่าวค่อนข้างจะมีการวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ แล้วก็หาประวัติศาสตร์กันใหญ่เลยนะคะ ว่าตกลงของเราหรือว่าของกัมพูชากันแน่
ใครได้มาก่อนเป็นของใครใครเรียนแบบ
ใครหรือเปล่าทำไมปล่อยให้เขาเอาไปขึ้นทะเบียนได้โอ้กระหน่ำมาเยอะค่ะก็ตอนแรกนึกว่าจะมีการตอบคำถามของฝ่ายราชการ

ไม่น่ามีอะไรซับซ้อนแต่ว่าวันนี้เวทีที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
แม่งานคือกระทรวงวัฒนธรรมนะคะซึ่งเป็นกระทรวงที่ต้องตอบคำถามเยอะที่สุด
ในช่วงสองสามวันที่ผ่านมาวันนี้มีการเสวนากันค่ะ
เสวนากันเรื่องโขนนี่แหละแล้วก็คุยกันถึงที่มาที่ไป
ตกลงเป็นของใครแล้วเราจะเดินหน้าแบบไหน
วันนี้เราเลยอิงกับวันนี้นะคะที่เขามีการเสวนากันว่า
ตกลงเอาอย่างนี้ดีกว่า ป่วยการจะบอกว่าของใครก่อนหลัง
เพราะว่าประวัติศาสตร์มีกระจายเต็มให้คุณผู้ชมได้เห็นได้อ่านไปหมดเลย
แต่คำถามคือว่าขึ้นทะเบียนกันแบบไหนดี
คือก็ห่วงอะนะคุณผู้ชมแต่เราช้ากว่าเขาไปเนี่ย
คำถามคือจะขึ้นทะเบียนกันแบบไหนดี
กระทรวงวัฒนธรรมก็บอกว่าไม่ได้น่าเดือดร้อนอะไร
กระทรวงการต่างประเทศก็บอกไม่มีอะไรเสียหาย
แต่คำถามคือว่าถ้าจะเดินกันต่อเอาอย่างไรสำหรับโขน
ซึ่งคนไทยจำนวนมากก็บอกว่าเป็นของเราเราต้องขึ้นด้วยสิ

อิสระด้านประวัติศาสตร์และโบราณคดีนะคะ

อีกหนึ่งสายเดี๋ยวมาพร้อมกับที่อาจารย์ศิริพจน์อยู่ด้วยนะคะ
จะเป็นดรสุรัตนจงดาอาจารย์อยู่ในเวทีด้วย
เวทีเสร็จในช่วงเย็นนะคะเดี๋ยวจะลองโฟนอินคุยกับอาจารย์ว่า
เดินหน้าแบบไหนต่อมาที่อาจารย์สิริพจน์อาจารย์ก็เดินสายออกสื่อ
เอางี้นะอาจารย์สรุปทุกเวทีที่อาจารย์ไปมา
ตอนนี้เราสามารถพูดได้เลยไหมคะซ้ายหรือขวาของเขา
หรือของเราของเขาก่อนหรือของเราก่อนคะเราสรุปได้เลยไหม
เอาเข้าจริงแล้วเนี่ยนะครับก็คือตัวของกัมพูชาเองเนี่ยเวลาเขาเคลม
เขาก็เคลมว่าโขนเนี่ยมันมาตั้งแต่รุ่นสมัยที่เขาสร้างปราสาทหินนคร
วัดนครธมซึ่งตอนนั้นยังไม่มีประเทศไทยยังไม่มีอยุธยา
ยังไม่มีสุโขทัยอะไรทั้งสิ้น ใช่ไหมครับแต่ปัญหาก็คือ อืม
มันก็ไม่มีหลักฐานเอกสารบอกเหมือนกัน นึกออกไหมครับ
ในขณะที่ถ้าเผื่อเรามาดูประวัติศาสตร์ของเราใช่ไหมครับ
แต่ว่าเขาก็จะเคลมอีกว่าแต่ทางฝั่งเขาเนี่ยมันหายไปตอนสงครามกลางเมือง
มันโดนเผาโดนทำลายไปโดยพวกเขมรแดงหรืออะไรอย่างนี้ครับ
เพราะฉะนั้นเอาเข้าจริงแล้วทั้งสองฝ่ายเนี่ยมันมีหลักฐานประเภทที่มันเป็น
ร่องรอยมากกว่ามันก็แล้วเอาเข้าจริงมันก็เป็นการรับกันไปส่งกันมานะฮะ
มันก็ใช้อยู่ร่วมกันคือโขนมันมีมาก่อนที่จะมีประเทศกัมพูชากับ
ประเทศไทยอะ ครับ ใครจะอ้างก่อนกันอย่างเงี้ยเหรออาจารย์ จริง ๆ ก็ไม่ใช่ทั้งสอง
ประเทศนี้ด้วยซ้ำไปที่เป็นต้นกำเนิดคือรับมาจากที่อื่นทั้งคู่
ไม่ขนาดนั้นนะครับเพราะว่าจริงชอบเข้าใจผิดกันว่าพอมันเล่น
เรื่องรามเกียรติ์แล้วต้องมาจากอินเดีย ไม่ใช่นะครับคือจริงๆคือจริงๆอินเดียเขา เอาตกลงไม่ใช่เหรอคะ
มีเขามีการเล่นอะไรทำนองนี้คล้ายๆกันแต่แต่มันไม่ใช่คือ วิธี
การรำวิธีหรือเรื่องหรืออะไรต่างๆมันไม่ใช่เลยนะครับ คือของ อืม
อินเดียเขาใช้วิธีพอกหน้า นะฮะเรียกว่ากะกะทะลิ แต่ว่าของเราเนี่ยมัน
เป็นวัฒนธรรมการแสดงอีกแบบหนึ่งที่เรียก mass play นะครับก็คือ
ใส่หน้ากากหรือสวมเป็นหัว อันนี้ก็จะมีอยู่กระจายกระจายอยู่ อืม
ทั้ง ลาวไทยกัมพูชาพม่าอินโดนีเซียมีหมด นะครับ อาจารย์ถ้าสมมติอย่าง
อย่างที่ที่ฉันพยายามจะตามอ่านนักวิชาการ อาจจะเป็นรุ่นครู
บาอาจารย์ย้อนกลับไปเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านโขนเลยด้าน
ประวัติศาสตร์คือวิธีการมองก็จะมองเหลี่ยมต่างกันเหมือนที่อาจารย์
บอกคือแล้วแต่คุณนิยามว่าคุณกำลังพูดถึงโขนอะไรใช่ไหมค
ถ้าพูดถึงการละเล่น ที่ยังไม่ได้ใช้ชื่อนี้เนี่ยมัน
ก็มีให้เห็นเต็มไปหมดเลย แต่ถ้าคุณบอกว่าเอาถูกต้องครับ
แบบไทยเป๊ะเลยเนี่ยก็แสดงว่าเราพูดถึงคนละการละเล่นกับ
ที่กัมพูชาเขานำไปขึ้นทะเบียน ดิฉันเข้าใจ ถูกไหม แต่มันก็เรียกเหมือนกันนะ
คำถามก็คือว่าคือตอนนี้ที่เราถกกันก็คือว่าเวลาใช้ชื่อ
เนี้ยเราหมายถึงการแสดงเดียวกันหรือเปล่า จริงๆแล้วเราเรา
หมายถึงการแสดงเดียวกัน เพราะว่าเอ่อในกัมพูชาใช่ไหมครับ
ก็เรียกละโคนโขน นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็คำเดียวกันอะ อืม ก็เลยมาเถียงกัน
ว่าถ้าสมมุติพูดถึงอันเดียวกันเป็นของใคร จริงมันมีมัน
ซับซ้อนไปกว่านั้นอีกก็คือในภาษามารยูภาษาชวาเนี่ย
เขาเรียกไอ้แบบนี้ว่าเลกองก็ได้
ซึ่งมันก็คำเดียวกันละโคนแล้วก็โขน
โอ้โห เอางี้อาจารย์ในฐานะของนักประวัติศาสตร์เนี่ย ครับ
ปกติเรื่องแบบนี้เขาต้องเถียงกันในวงการประวัติศาสตร์เองไหมคะ?
ว่าของใครก่อนของใครหลังใครตามแบบใครใครเอามาจากใคร
คือจริงๆมันเป็นเรื่องที่เมื่อ สักห้าสิบปีที่แล้วอะ

แต่ปัจจุบันมันเป็นเรื่องที่เชยมากในการหาจุดกำเนิดของอะไรต่าง

คือเพราะว่ามันหาไม่ได้มันหาลำบากหรือมันไม่จำเป็นต้องหาคะ
ความจริงคือมันไม่จำเป็นต้องหามากกว่าครับ
เพราะว่าถึงถ้าเผื่อคุณคุณรู้แล้วคุณได้อะไรประโยชน์มันเกิดจากอะไร
มันมีประโยชน์อะไรเกิดขึ้นมาอีกล่ะจากตรงนั้น
อาจารย์แต่มันเป็นความภูมิใจได้ไหมเหมือนกับแบบของเราอะ
เราพูดได้เต็มปากเราบอกลูกหลานได้เต็มปากเราบอกนักเรียนได้เต็มปากอะอือฮึ

แต่ถ้าเกิดเราพูดอย่างนั้นเสร็จปุ๊บสิ่งปัญหาที่เกิดขึ้นตามมาใช่ไหมครับ
ก็คือว่าพอมันมีของเราปุ๊บมันก็จะมีของเขาไม่ใช่ของเขา
และเราก็ไม่ใช่เพื่อนกัน ใช่ไหม นั่นคือปัญหาที่ตามมา
มันถือเป็นความเสียหายไหมถ้าเรากำลังพูดถึง
ซึ่งชื่อเรียกเผอิญก็เหมือนกันด้วยเนี่ยนะคะกับของทางกัมพูชา
ทีนี้มันถือว่าเป็นความเสียหายในการที่เราไปเป็นภาคีทีหลัง
และเราก็เสนอขึ้นทะเบียนทีหลังมันถือเป็นความเสียหายทางประวัติศาสตร์
หรือมันถือเป็นความเสียหายทางศิลปะวัฒนธรรมอะไรของประเทศไหมคะ?

คือจริงแล้วเนี่ยหมายถึงเรื่องการขึ้นทะเบียนนะครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ยมันมีงานวิจัยนะครับที่เขาพูดถึงเรื่องพวกนี้เยอะเลย
ว่าถ้าเผื่อมันมีการขึ้นทะเบียนก่อนขึ้นทะเบียนหลังเนี่ยนะครับ
มันเกิดผลมันเกิดผลยังไงบ้างนะฮะซึ่งงานวิจัยเนี่ยมันก็ออกมาตลอด
เขาจะพูดว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีการขึ้นทะเบียนก่อนเนี่ยนะ
มันก็จะทำให้เกิดกลายเป็นเครื่องมือของรัฐชาตินั้นๆในการเคลมความเป็น original นะครับแล้ว มันก็จะทำให้อีกชาติหนึ่งเนี่ยมันก็ที่มีเหมือนกันเนี่ยนะครับมันก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองมันไม่ใช่ของของ อืม
แต่ตัวยูเนสโกเองก็มีความพยายามในการที่จะที่จะลดไอ้อะไรตรงนี้ลง
เพราะฉะนั้นเขาจึงพยายามที่จะเบลอเรื่องพรมแดนต่างๆ
ตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นกรณีกิมจินะครับ
กิมจิเนี่ยเกาหลีใต้ขอขึ้นตั้งแต่ปี
คือประกาศปี สองพันสิบสาม ใช่ไหมครับ
เกาหลีเหนือนะฮะส่งว่าจะเอาเหมือนกัน
จริงๆไม่ใช่แค่กิมจิอย่างเดียวเขาเขาไปเป็นแพรเรื่องเทศกาลกิมจิอะไรด้วย นะฮะอืม
เมื่อปี สองพันสิบห้า คือปีที่แล้ว นะครับอืม
สหเอ่อ ยู เอ็น นะฮะก็
ในที่ประชุมยูเนสโก้เนี่ยก็พูดขึ้นมาในทำนองว่า
เออเนี่ยเกาหลีเหนือก็มีกิมจิซึ่งมันเหมือนกับเกาหลีใต้
ถ้าเกาหลีใต้ได้ไปแล้วเนี่ยเกาหลีเหนือมันก็ควรที่จะได้ด้วย
แต่ยังไม่ได้ประกาศนะ อืมนึกออกไหม
คือเขาพยายามที่จะเบลอไอ้ไอ้ลักษณะที่มันแบบว่า

คือแม้แต่องค์กรส่วนส่วนกลางส่วนที่ทำงานนี้เนี่ย
ก็ไม่อยากให้มันพยายามจะแบบแบ่งว่าของฉันของเธอใครก่อนใครหลัง
ใช่ครับ คือจริงๆมันมีเคสหนึ่งที่ผมว่ามาเทียบกับ
ตัวเรื่องของโขนไทยโขนกัมพูชาได้ดีมากๆก็คือ
เคสเรื่องการเต้นแทงโก้
ซึ่ง อาร์เจนตินากับอุรุกวัยเนี่ยนะครับ
เขาก็เป็นกันอย่างนี้เขาก็มาเถียงกันมาตลอดว่า
ใครก่อนใครหลัง นะครับ สุดท้ายสิ่งที่เขาทำก็คือ ค่ะ
เขาขึ้นร่วมกัน เขาตกลงกันแล้วเขาขึ้นพร้อมกัน เขาตกลงกันเหรอ
เอาเหรอ อ่าแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาจากการขึ้นร่วมกันเนี่ยนะครับ
แทงโก้เนี่ยนะครับเป็นของคนทั้งโลกเพราะฉะนั้นขึ้นพร้อมกันไม่มีปัญหา อื
แล้วหลังจากนั้นนะครับมันก็ข้อดีของการขึ้นทะเบียนมรดกโลกเนี่ย
คือหลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะมีการสร้าง partnership
แล้วมันข้ามไอ้เรื่องพรมแดนทิ้งไปหมดเลยไอ้เรื่องการเต้นแทงโก้เนี่ย
คือมันได้ประโยชน์ร่วมทั้งคู่ใช่ไหม คะ มันไม่มันไม่สร้างความขัดแย้งใช่ไหม ถูก ต้องครับใช่
คืออาจจะขอจับผิดข่าวนี้นิดหน่อยเนี่ยนะคะ
คือเผอิญว่าเรากับเพื่อนบ้านอย่างกัมพูชาเนี่ย
คือระหองระแหงกันในช่วง ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา
อาจจะเป็นข้อ อาจจะเป็นข้อที่ทำให้มันจะมาคุยกันยากไหมอาจารย์
ที่จะไปขึ้นคู่กันเพราะเขาก็เขาก็เคลมแล้วเขาก็ทำเดินหน้าไปก่อนเราครับ
มันก็เลยทำให้เกิดอย่างที่อาจารย์บอกกับการเต้นแทงโก้ลำบากหรือเปล่าคะ
ของอาเจนติน่ากับอุรุกวัยก็ทะเลาะกันแต่เขาเลือกที่จะ จับมือกันอะ
แล้วสุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นตามมาคือมันก็ได้ประโยชน์
มันจะจะพูดว่าไงดีคือเนื่องจากมันไม่ใช่ตัวแบบประสาทพระวิหารขึ้นมาเป็น
เป็นก้อนอะไรที่มันเห็นชัดใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาขึ้นทะเบียนเนี่ยเขาจะต้องบอกว่า
มันมีสถานที่ที่มันทำให้อย่างโขนเนี่ยมันจะต้องขึ้นว่ามันมีเวทีเล่นตรงไหนสถาบันอะไรยังไง นะครับหน่วยงาน อืม
เชิดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เพราะฉะนั้นตอนขึ้นเนี่ยเขาไม่ได้ขึ้นเฉพาะไอ้ตัวผลประโยชน์ที่มันมีต่อเอ่อกับรัฐ อืม
แต่ว่าเขาเอาไอ้ชุมชนอะไรพวกนี้นะครับขึ้นด้วย มันเลยเป็นมันเลยเบลอตัวรัฐชาติทิ้งหมดเลย อืม
ตอนขึ้นร่วมเนี่ย ที่อาจารย์ศิริพจน์บอกเนี่ยนะคะ คือมันก็น่าจะเป็นทางที่ก็ฟังแล้วก็ก็ฟังขึ้นนะคะ
แต่นี่ก็อย่าลืมว่าก็ยังมีข้อถกเถียงมาจนถึงกระทั่งวันนี้ที่เกิดเวทีนะคะ
เดี๋ยวลองฟังว่าคนที่เข้าร่วมในเวทีที่กระทรวงวัฒนธรรมเป็นเจ้าภาพเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เนี่ยเอายังไงตั้งหลักแบบไหนแต่อย่าลืมว่ารัฐมนตรีสองกระทรวงทั้งกระทรวงการต่างประเทศและกระทรวงวัฒนธรรมเนี่ย
ไม่ได้มีปัญหากรณีที่เพื่อนบ้านเอาไปขึ้นนะคะเพราะรู้สึกว่าก็ไม่ได้มีอะไรเสียหาย
แต่ถ้าสมมุติอยากจะหวงขึ้นมาเราเอาแบบไหนดีสักครู่ค่ะ
คุณผู้ชมเราคุยกับนักวิชาการอีกหนึ่งท่านนะคะ
อาจารย์ค่ะวันนี้ที่มีการจัดเวทีกันเนี่ยนะคะที่กรมส่งเสริมวัฒนธรรมพูดคุยเนี่ย
ข้อสรุปบนเวทีเนี่ยชัดเจนแล้วหรือยังคะ
คือเราต้องหาคำตอบไหมอาจารย์ว่าเป็นของใครกันแน่

เชิญค่ะ ครับผมคือวันนี้ต้องเรียนก่อนว่าเป็นอ่า
ดำริของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะครับ
เพราะว่าจะได้เข้าใจตรงกันนะฮะ
ทั้งเรื่องประเด็นการขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมอันจับต้องไม่ได้นะครับ
ประวัติความเป็นมาของการแสดงโขนนะครับทั้งความสำคัญของการแสดงโขน
และเรื่องของการแสดงที่เป็นมรดกร่วมของอาเซียนนะครับผม ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องหาใช่ไหมอาจารย์
เพราะเราพูดได้เลยว่าเป็นมรดกร่วมของอาเซียนด้วยกันหลายประเทศด้วย
ไม่ใช่แค่สองประเทศไม่ใช่แค่สองประเทศคือต้องแยกกันก่อนว่า
หนึ่งรามเกียรนี่เป็นวรรณกรรมหรือวรรณคดีเนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่แล้ว
ทั้งเรื่องของเนื้อเรื่องเรารับจากอินเดียเหมือนกันแล้วก็มาถูกสร้างสรรค์พัฒนา
เป็นศิลปะการแสดงแยกให้ออกว่าหนึ่งคือวรรณกรรมนะเราไม่พูดถึงเรื่องการวรรณกรรม
วรรณกรรมเรื่องรามเกียรติ์แต่เราพูดถึงเรื่องศิลปะการแสดงนะครับ
ซึ่งมันถ่ายทอดจากวรรณกรรมเรื่องรามเกียรมาเป็นศิลปะการแสดงทุกคนมี
เรื่องของความใกล้เคียงกันและมีการถ่ายทอด สัมพันธ์ซึ่งกันและกัน
ค่ะ อาจารย์วันนี้ที่คุยกันเนี่ยนะคะ มีการพูดถึงขั้นตอนว่าถ้ากัมพูชาขึ้นทะเบียนแล้ว
ไทยเนี่ยเอาอย่างไรต่อไปอะคะ อ๋อไทยก็ขึ้นทะเบียนของเราต่อไป
ไม่เกี่ยวข้องกัน คือจะถามอาจารย์แบบนี้คือเราเนี่ย
จะเริ่มตอนนี้ตอนที่เราเห็นว่ากัมพูชาเขาทำแล้วก็เป็นข่าวอยู่ช่วงสัปดาห์นี้
หรือเราตั้งไข่ของเรามาอยู่แล้วคะ เราตั้งมาแล้วตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยห้าสิบครับ
อนุสัญญาว่าด้วยการคุ้มครองมรดกอันจับต้องไม่ได้เนี่ยนะฮะ
มันปีสองพันสามนะครับเมื่อเป็นปีสองพันสามแล้วเนี่ย
ทางกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ย
ตั้งคณะกรรมการเพื่อศึกษาแล้วก็ตั้งคณะกรรมการเพื่อขึ้น
แต่เรายังไม่ได้เป็นภาคีสมาชิกขององค์การยูเนสโกในหัวข้อนี้นะครับ
เพราะว่ามันติดด้วยกฎหมายเดิมของไทยเราเรื่องของการที่จะต้องขึ้นอ่า
ขึ้นทะเบียนหรือทำสนที่สัญญากับองค์การระหว่างประเทศเนี่ยต้องผ่านกฎหมายทั้งสองสภา
แต่ต้องออกเป็นกฎหมายมันก็เลยค้างคาราคาซังมาเจ็ดแปดปี
ทำไม อาจารย์แต่เราเราทำไมเราค้างเกือบสิบปีเลยอะคะ เรามันไปช้าเพราะ
มันก็ช้าด้วยระบบของไทยแล้วก็เรื่องวัฒนธรรมเนี่ยก็จะถูกเป็นเรื่องลองอยู่ใต้กองพรบ.
อ่าอ่าอ่าค่ะค่ะเข้าใจ ค่ะค่ะแต่ตอนนี้จะเขาจะเร่งให้ใช่ไหมคะ เข้าใจไหมฮะ
ก็เร่งให้ก็กลับว่าปีหน้านี้ครับเพราะด้วยรัฐบาลนี้ก็ค่อนข้างที่จะไปเร็วในเรื่องของการที่จะ
ผ่านกฎหมายเรื่องของวัฒนธรรมนะฮะเพราะว่า รัฐธรรมนูญเก่าก็ไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อาจารย์เรา เราต้องรอรัฐธรรมนูญ เราต้องรอรัฐธรรมนูญนี้ป่ะคะไม่เกี่ยวใช่ไหมคะ นี่แหละฮะ
เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวผ่านกฎหมายไปเลยฮะ คือผ่านกฎหมายไปเลยเนาะ
เห็นว่าตอนนี้นะฮะเพราะว่าขั้นตอนการคือไอ้ขั้นตอนกฎหมายเนี่ย
ผมไม่ได้เป็นยุ่งแต่ว่าไอ้ขั้นตอนการขึ้นทะเบียนมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ
ซึ่งเราทำมาแล้วเจ็ดแปดปีเนี่ยนะฮะก็
ก็เป็นกรรมการด้วยในส่วนหนึ่งในการค้นหาข้อมูลต่างนะฮะ
ในการจดทะเบียนข้อมูลเราไม่ได้พูดถึงเรื่องโขนอย่างเดียว
แต่เรามีทั้งภูมิภาคของประเทศไทยทั้งสี่ภาคเลย
หมอลำลิเกนะ โนราเพลงน้อยซออะไรของเหนือเนี่ย
ขึ้นทะเบียนในส่วนของระดับชาติของเราหมดแล้วฮะ

เหลือแต่ว่าเราขึ้นจากรอขึ้นทะเบียนขององค์การยูเนสโก
เมื่อเราเป็นภาคีสมาชิกนะฮะ
ตอนนี้เนี่ยนะคะอาจารย์ถ้าเราอยู่ในขั้นตอนซึ่งทำอยู่แล้ว
ฉันถามกรณีว่าสมมุติเราไม่ติดขั้นตอนอะไรแล้วนะคะ
เวลาขึ้นเนี่ยคือกัมพูชาก็ขึ้นของกัมพูชา

หรือจะเป็นไปขึ้นร่วมกันเหมือนกับที่มีตัวอย่างให้เห็น

ขึ้นของคนละอย่างหรือจะขึ้นร่วมก็ได้
ถ้าใครมีศิลปะวัฒนธรรมอะไรที่เหมือนกัน
จะขึ้นร่วมกันก็ได้ยกตัวอย่างเช่น
การเลี้ยงเหี่ยวของประเทศทางตะวันออกกลาง
เกือบมีทุกประเทศเขาถือว่าเป็นองค์ความรู้ของของเขา
ใช่ไหมฮะการเลี้ยงเหี่ยวของมองโกก็มี
ของอุสเบกิสถานก็มีของประเทศอะไรก็มี
เขาก็ถือว่าไปแฝงอยู่ในไอ้ขึ้นทะเบียนร่วมอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
อาจารย์ขอแทรกนิดเดียวค่ะเนื่องจากเวลาเหลือน้อย
ฉันถามแบบนี้เลยค่ะว่าที่ทางกรมส่งเสริมวัฒนธรรม
กระทรวงวัฒนธรรมวางแผนเอาไว้ที่อาจารย์ก็มีส่วนในการดำเนินการด้วย
คือตกลงแล้วตอนนี้เราเราชัดเจนหรือยังว่าเราจะขึ้นร่วม
หรือเราขึ้นของเราและกัมพูชาก็เป็นของเขาคะ
เราขึ้นของเราฮะแล้วกัมพูชาขึ้นของกัมพูชาไป
ไม่เกี่ยวข้องกันฮะ

คือลักษณะไม่ได้เหมือนกันอยู่แล้วเลยไม่ต้องขึ้นร่วมเหรอคะ
ต้องนึกอย่างนี้มันไม่ใช่เหมือนปราสาทเขาพระวิหารนะมันเป็นมันเป็น
มันเป็นมรดกโลกทางสถาปัตยกรรมเนี่ย
แต่ว่าองค์ประกอบของปราศาสตร์เนี่ยมันมีมันมีติดชายแดนอยู่

มันมีฝั่งบันไดทางขึ้นสระบาลายอยู่ฝั่งไทยด้วย
ตัวปราศาสตร์อยู่ในฝั่งที่เป็นของกัมพูชาด้วย
มันเลยต้องขึ้นร่วมอันนั้นนะฮะเพราะว่าจะต้องเอาทั้งหมด
อย่างนี้ที่เขาบอกว่าต้องขึ้นร่วมกัน
อย่างเงี้ยครับเพราะว่าฝั่งหนึ่งก็อยู่ฝั่งไทยฝั่งหนึ่งก็อยู่กัมพูชา
แต่ศิลปะการแสดงเนี่ยมันคล้ายคลึงกัน
แต่ว่ามันแตกต่างกันโดยรายละเอียด

เราจะได้เห็นโขนไทยขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลก
สักปีไหนคะ
ได้ยินแววว่าคงจะปีหน้าเนี่ย
พอทางรัฐบาลไทยยื่นจดทะเบียน
เป็นภาคีสมาชิกองค์การยูเนสโก
ในขณะนี้เขามีระเบียบที่เป็นข้อข้อกำหนดของยูเนสโก้หลายส่วนนะฮะ
ซึ่งเราทำกันมาแล้วไม่ว่าจะเป็นการ
รับฟังความคิดเห็นของกลุ่มคนที่มีความรับผิดชอบนะฮะ
กลุ่มที่เป็นเจ้าของนะฮะกลุ่มที่เป็นศิลปินนักแสดงเนี่ย

กำลังรอขึ้นเมื่อจดเป็นภาคีสมาชิก

ยังไงเดี๋ยวเผื่อจะวันหลังจะได้คุยกับอาจารย์เรื่องศิลปะอื่นบ้างนะคะ
ได้ครับได้ครับเห็นไหมว่าฝากหน่อยว่าเห็นไหมว่าศิลปะวัฒนธรรมเนี่ย
มันเป็นเรื่องสำคัญนะไม่ใช่เรื่องรอง

ไม่ทราบเหมือนกันฝากคน ครับ เร่งให้หน่อยเนาะ
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดี
อาจารย์สิริพจน์ค่ะ อันนี้เข้าใจตรงกันไหมคะว่าครับ
คือสมมุติถ้าเราไม่สมมุติคือที่เราจะขึ้น
เราก็ขึ้นแยกไม่จำเป็นต้องขึ้นร่วม ใช่ครับไม่จำเป็นต้องขึ้นร่วม
แต่ว่าก็อย่างที่บอกไงว่าจริงแล้วทางยูเนสโก้เนี่ย
เท่าที่ดูแนวโน้มจากที่ประชุมปีที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ที่ผมเล่าเรื่องกิมจิให้ฟังใช่ไหม
เขาก็พูดโดยที่อิงกับเกาหลีใต้
แล้วเขาบอกว่ามันเหมือนกันเลยในที่ประชุมคราวเดียวกัน
เขาก็พูดเรื่องเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์กาแฟ
ของตะวันออกกลางแล้วเขาก็พยายามพุชให้
กลุ่มประเทศตะวันออกกลางเนี่ยขึ้นร่วมกัน
อย่างนี้อ๋ออาจารย์กำลังจะบอกว่าเราอาจจะเจอลักษณะแบบนี้

คือต่อให้เรายื่นเข้าไปแล้วใช่ไหมครับสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะพยายามทำให้คือนโยบายของเขาเท่าที่ผมเท่าที่ผมตามนะครับ
เพราะว่าในช่วงประมาณสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยงานวิจัยที่มันออกมาคือมันบอกว่า
เป็นเป็นของที่ไม่ใช่ถาวรวัตถุอย่างเงี้ย นะครับมัน มันก็ยิ่งเขาก็ยิ่งพยายามที่จะทำให้มันเบลอ ไม่ใช่ถาวรวัตถุ
เพราะก็โดนวิจารณ์ เหมือนกันว่าไอ้การการขึ้นทะเบียนหรือการมี การมีการลงทะเบียน ถูกครับอืม
ขึ้นทะเบียนลักษณะแบบนี้ยิ่งไปทำให้เกิดพรมแดนยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ
อาจารย์กำลังจะหมายความว่าต่อให้กัมพูชายื่นแล้วเรายื่นเขาอาจจะ
หรือเขาจะทำให้เรื่องเราช้าให้เราไปคุยกันเองก่อนหรือยังไงคะ?

เท่าที่เห็นนะครับเท่าที่เห็นเนี่ยก็คือผมก็ไม่ได้รู้อะไรขนาดนั้นนะ
แต่ว่าเท่าที่ดูเนี่ยก็คือ เวลาเขาพูดเนี่ยเขาก็พูดว่า
เออเนี่ยนะของเกาหลีเหนือเนี่ยมันก็เหมือนของเกาหลีใต้เลย
มันแตกต่างกันที่รายละเอียดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เหมือนกันนั่นแหละ
ถ้าเผื่อเกาหลีใต้ได้แล้วเกาหลีเหนือก็ควรจะได้
อันนี้ผมอ่านแล้วทั้งสองอัน ทุกคนสามารถหาอ่านได้นะครับ
แต่ว่าพอเข้าไปปุ๊บเขาก็จะไปทำให้มันเป็นอย่างเงี้ย
แม้ว่าสองประเทศจะพยายามบอกว่าสิ่งที่ขึ้นทะเบียนไม่เหมือนกัน

ใช่ซึ่งมันเป็นเรื่องของการพยายามที่จะให้มันลดปัญหาความขัดแย้งของเขา
ว่าเกิดอะไรขึ้นกับประสาทพระวิหารระหว่างไทยกับกัมพูชา
เพราะฉะนั้นการขึ้นศิลปะวัฒนธรรมลักษณะแบบนี้
เขาอาจจะยิ่งพยายามจะบอกเราป่ะคะว่า เรา ควรจะขึ้น ร่วมไหม อืมผมไม่ แน่ใจนะ
จริงๆมันมีงานวิจัยอีกตัวหนึ่งนะครับที่ทำขึ้นโดยไอตัวบริษัท ตรวจสอบบัญชีที่ดังมากของโลก
คนที่ได้ประโยชน์มากที่สุดเนี่ยคือชุมชนท้องถิ่นไอ้ตัวเล็กทั้งหลาย
เพราะว่าตัวรายได้หลักที่เข้าชาติเนี่ยจริงแล้วตัวรัฐบาลมันได้เงินน้อยมากเลย
ถ้าเปรียบเทียบกับว่าคนที่ได้ชุมชน
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ มันหลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยนะครับ
การที่ความพยายามในการขึ้นทะเบียนเนี่ยมันเลยมันเลยไปลงทางนี้
เขาก็ไม่ได้สนใจความเป็นชาติเท่าเดิมแล้ว
แต่ว่าถ้าถามว่ากระทรวงวัฒนธรรมคุยกันวันนี้แล้วตัดสินใจแบบไหน
ก็คือขึ้นแยกกัมพูชาขึ้นของเขาไทยขึ้นของเขา

เดี๋ยวลองดูค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ว่าอย่างน้อยเรื่องนี้น่าสนใจ
ที่ว่าเราไม่ได้กระทบกระทั่งกันเพราะเรื่องแค่นี้มากนักกับเพื่อนบ้านนะคะ

หมดเวลาของรายการวันนี้ขอบคุณอาจารย์ศิริพจน์ค่ะ

เดี๋ยวคุณผู้ชมตามข่าวกันต่อเลยนะคะในไทยรัฐนิวส์โชว์นะคะ